สวัสดีครับ เรื่องรอบของสนามนะครับก็คงจะพูดถึงหลังเกมที่เราเห็นภาพไปเมื่อสัก สวัสดีค่ะ
แม้ว่าอาจจะยังมีขัดใจบ้างแต่เชื่อเถอะมันต้องใช้ระยะเวลาในการปรับปรุงครับ
ค่ะ มาดูไฮไลท์เกมเมื่อวานก่อนแล้วกันนะคะเผื่อใครที่พลาดไปยังไม่ได้ดูเกมการแข่งขัน
ซึ่งเป็นเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคันเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนัดที่ แปด นะคะ
ก็เปิดบ้านพบกับสหรัฐอารับเอมิเรตซึ่งก็เป็นการคุมทีมอย่างเป็นทางการ
นัดแรกของมิรวานรายวัชด้วยนะคะ ซึ่ง ยู เอ เอ มาเกมนี้ต้องการที่จะชนะนะ
เพราะว่าอยากที่จะอยู่ในเส้นทางลุ้นสู่ฟุตบอลโลกต่อไป
ครับคือเขาต้องสามแต้มเท่านั้นเขาเสมอเนี่ยโอกาสเขาแทบจะหมดไปเลยนะครับ
ซึ่งครึ่งแรกนะคะถือว่าเรายันไว้ได้ดีนะคะเกมรับทำหน้าที่ได้อย่างดี
เสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์
มีจังหวะที่เรายิงฟรีคลิกโดยพิรพัฒนชยา

มันเป็นจังหวะคลุกคลิกหน้าประตูสุดท้ายนี่
ใจเย็นมงคลทศกัยก็ชาร์จจ่อๆเข้าไปนะคะ
เป็น หนึ่งประตูต่อศูนย์
คือเมื่อวานเนี่ยเราตั้งใจที่จะเล่นเกมรับแบบเต็มที่นะครับ
เกมลุกเราก็อาจจะดูแล้วเป็นชิ้นเป็นอันไหมอยู่ที่กองหน้าเก็บได้ไหม

รอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย น่าเสียดายนะจริงๆแล้ว เสียสมาธิ

แล้วก็ต้องมีเกมที่หนัก

ไม่ใช่เจอเกมง่ายเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย
เราก็จะไม่รู้ว่ารายวัชเนี่ย

หนักหน่วงมากขนาดไหนนะครับต้องมีบททดสอบที่
ข้างแยบยนต์แล้วก็มีทีมที่เป็นดับโลก

ชื่นชมรายวัฒน์ทำผลงานได้เป็นอย่างดี
ได้กองเชียร์จำนวนมากก็บอกว่าเห็นฟอร์มนักเตะใหม่ก็ไม่ได้แย่

ดีมากทุกคนหลายคนบอกว่าโอ้โหช่วยกันได้ดีนะครับ
ก็มีพลาดในเรื่องของการประกบตัวบ้างแน่นอน
เกมลุกทิศิพันธ์นะครับกับสรวัตรก็มีบทบาทค่อนข้างเยอะ

และวันนี้ครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ได้มีการสรุปภาพรวมของการแข่งขันวันที่ผ่านมา

เสร็จแล้วต้องตีเหล็กตอนร้อนครับ

อยากให้พัฒนาจุดไหนมองเห็นข้อด้อยข้อไหนนะครับ

รายวัฒน์ก็บอกนะครับว่าทีมไทยในศักยภาพต่อยอดไปสู่ระดับท็อปของเอเชียได้ไม่ยาก
ก็ต้องพัฒนาเกมบุกให้สามารถเล่นได้ทั้งเกมลุกแล้วก็เกมรับไปพร้อมกัน
แต่ว่ากระบวนการทั้งหมดต้องใช้ระยะเวลาในการสร้าง
เชื่อว่าทุกอย่างนั้นจะสามารถดำเนินการได้ตามเป้าหมาย
แล้วก็ให้โอกาสกับผู้เล่นทุกคนได้แสดงผลงาน
ก็จะเป็นรายการที่เขาเองก็คาดหวังจะทำผลงานให้ดี

สุดท้ายในบ้านที่จะเจอกับทางอีรักษ์
เขาก็มุ่งหวังว่าจะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับทีมไทยต่อไปครับ
ขณะที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะ
ก็มองว่ารายวัชถือว่าสอบผ่านนะคะในการคุมทีมสองนัดแรก
แต่ก็ยังต้องมองถึงเป้าหมายในระยะยาวเหมือนกันค่ะ
ซึ่งทางสมาคมกีฬาฟุตบอลก็พร้อมที่จะสนับสนุนแล้วก็อำนวยความสะดวกอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งก็เห็นถึงความตั้งใจในการคุมทีมชาติไทยสู่ความสำเร็จด้วยค่ะ
การที่จะไปชนะเขาก็ต้องคือต้องเตรียม
ให้พร้อมกว่าเตรียมให้ดีกว่านี่คือคือสิ่งที่เรากำลังเดิน
เพราะว่าเราก็คิดว่าถ้าโค้ชเนี่ยได้อยู่เมือง
ไทยได้เห็นทีมได้ทำทีมในระยะเวลาได้ศึกษาอะไรมาก
ขึ้น มันน่าจะดีกว่านี้นะครับเพราะที่ผ่านมาแค่สิบกว่าวันก็
ทำได้ขนาดนี้ก็ก็ถือว่าถ้าถามผมนะครับ ผมว่าผ่านครับ

ลังใจ อืมก็มีโค้ชด้วยนะครับรายวัฒ

คุณที่ร่วมกันนะครับส่งกำลังใจทั้ง
คนเล่นแล้วก็คนเชียร์บรรยากาศนี้

ดูเรื่องผลอันดับโลกกันบ้างนะคะหลังจาก
จบเกมเมื่อวานนี้ด้วยผลเสมอกันนะคะก็เลยทำ

อันดับหนึ่งของอาเซียนกลับมาได้ซึ่ง

ของอาเซียนอยู่เนี่ยก็บุกไปชนะท
จิกิสถาน สี่ ประตูต่อสามนะคะในศึก
เอเชียนคลับ สองพันสิบเก้า รอบคัดเลือก
กลุ่ม เอฟ ก็เลยคาดว่าฟิลิปปินส์จะยังคง

จะมีคะแนนสุทธิอยู่ที่สองร้อยสี่สิบเก้าคะแนนส่วนทีมชาติไทยนะคะ
ก็จะอยู่อันดับที่สองของอาเซียน
ค่ะมีคะแนนสุทธิอยู่ที่สองร้อยสามสิบห้าคะแนนอันดับที่สาม
ต่อมาก็คือเวียดนามอยู่ที่สองร้อยสามสิบเอ็ดค่ะ

การแข่งขันนัดต่อไปนะคะก็คือ

ขันกันระหว่างวันที่ สิบสี่ แล้วก็ สิบหก กร
กฎาคมไทยรัฐทีวีสามสิบสองถ่ายทอดสดด้วย

อุ่นเครื่องอย่างเป็นทางการคิดคะแนน

เอบวกดังนั้นก็น่าสนใจ
ว่าเรามีคะแนนจากสองเกมในคิง

ก็จะมีเกาหลีเหนือบูกิน่าฟาโซอีกหนึ่งทีม

ไปนะครับเช็คถอนไปเรา